คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายสมุทรปราการกันนะคะ
นี่เป็นศึกยักษ์ชนยักษ์ของจริงเพราะว่าเป็นรถบรรทุกพ่วงทั้งคู่เลยนะคะ
ชนกันโครมใหญ่โอ้โหถนนถนนไม่ต้องวิ่งกันแล้วค่ะ เออ
ใหญ่ขนาดนี้ตำรวจสพสำรงใต้นะคะ
แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูก็ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปากซอยปู่เจ้าสมิงพราย สิบเก้า นะคะ

รถบรรทุกที่ติดตั้งเครนสำหรับยกสิ่งของนะคะเขาเรียกกันว่ารถเฮียบ อืม
รถคันนี้บรรทุกขี้เลื่อยมามีร่องรอยเฉียวชนด้านหน้าพังยับเยิน
อีกคันเป็นรถบรรทุกเหล็กค่ะเป็นบรรทุกพ่วง
ส่วนหัวพ่วงกับท้ายพ่วงมีรอยถูกชน
ส่วนหัวเนี่ยถูกชนจนตะแคงไปอัดกับเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายนะคะ

ก็คือนายสมศักดิ์แต่งจุ๋ยนางสาวสายันบุญมาก

ส่วนนางประพาสอนน้อยสง่ามากับรถพ่วง
เป็นคนที่ถูกเอ่อเป็นรถคันที่ถูกชนนะคะ
กู้ภัยก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว
แน่นอนการจราจรติดขัดยาวกว่า ห้า กิโลเมตรค่ะ
นายประเวทพรมพินิษฐ์คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย

ก็เห็นรถบรรทุกพ่วงเนี่ยบรรทุกเหล็ก

ปรากฏว่าอยู่ได้ยินเสียงดังโครม
หันมาอีกทีเนี่ยรถเฮียบพุ่งมาชนรถพ่วงค่ะ

คือทางถนนปู่เจ้าสมิงพรายมันจะเป็นสะพานใช่ไหมคะ

ว่ารถเฮียบลงสะพานมาแล้วคงตกใจ
เพราะว่าพอมาด้วยความเร็วบวกกับแรงหน่วงด้วย
เจอรถพ่วงจอดรอที่จะเลี้ยวเข้าซอย
เบรกไม่ทันก็เลยชนเข้าไปกลางลำแบบนั้นแหละค่ะ